นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนเนี่ยดื่มกันดีนะคะ

เพราะบางคนเล่าเข้าปากทีไรเปลี่ยนไปเป็นคนละคนค่ะ

คุณครูคนนึงไปช่วยชาวบ้านซ่อมบ้านแล้วก็เลยตั้งวงดื่มเหล้ากัน
ชาวบ้านบ้านใกล้เคียงบอกเออเดี๋ยวขอมานั่งดื่มด้วยละกัน
ดื่มไปดื่มมาชาวบ้านคนนั้นเอาเหล้าไปซ่อน
ครูก็ถามว่าเอ้าเอาไปซ่อนทำไมเล่าตัวเองก็ไม่ใช่
เท่านั้นแหละโมโหค่ะ
เดินกลับบ้านไปเอามีดแทงครูตายแบบนี้ค่ะ
ครูคนนี้คือต้องบอกคราวเคราะห์จริงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนอ่างทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ตำรวจสภป่าโมกและกู้ภัยสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองได้รับแจ้งมา
ว่ามีคนตกจากรถเสียชีวิต
พอมาดูที่ริมถนนก็เห็นสภาพศพของนายนเรศสังสิรินะคะ

ที่คอเนี่ยยังคล้องบัตรประจำตัวครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพระนครศรีอยุธยาอยู่เลย
บาดแผลที่ทำให้เขาเสียชีวิตคือโคนขาด้านขวาค่ะ
ได้คุยกับนายชัยเชษคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นคนให้ครูนเรศเนี่ยซ้อนท้ายมา
เขาบอกว่าเขาขี่รถผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่ง
มีชาวบ้านตะโกนบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยพานเรศไปส่งโรงพยาบาลหน่อยเขาถูกแทง
เขาหันไปเห็นโอ้โหตรงขาครูนเรศเนี่ยเลือดไหลออกมาเต็มไปหมดเลย
เขาก็เลยให้ครูนเรศซ้อนท้ายเขาแล้วก็ขี่รถออกไปจะไปส่งโรงพยาบาล
เกาะแน่นนะครู ออกไปแค่สองร้อยเมตร
หงายหลังร่วงลงมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วเสียชีวิตเลยค่ะ
คาดว่าน่าจะเสียเลือดมากอะนะคะ
เขาก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจทันทีแล้วก็รอตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่มา
เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
บ้านเนี่ยเป็นบ้านของนายวิชาญกับนางวัตนีพวงสุวรรณนะคะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้บอกคือเมื่อวานเนี่ย
ครูนเรศมาช่วยซ่อมแซมบ้านเพราะบ้านอยู่ระหว่างต่อเติม
ครูนเรศเนี่ยเขาใจดีนะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเพียงแต่เห็นว่าเป็นชาวบ้านในหมู่บ้าน
เขาก็เลยอาสามาช่วยพอช่วยกันเสร็จงานแล้วปุ๊บ
อะตกเย็นก็นั่งดื่มกันหน่อยละกันให้หายเหนื่อย
ตอนแรกก็นั่งดื่มกันดีก็คือมีนายวิชาญแล้วก็ครูนเรศแล้วก็อยู่กันสองคน
สักพักเพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านของนายพิชาญชื่อนายนะบ้านอยู่ห่างกันร้อยห้าสิบเมตรนะ
ณเดินมาเห็นเอ้าลุงวิชาณตั้งวงเหรอดื่มด้วยคนดิ
เข้าไปนั่งดื่มกันเป็นสามคน ก็ดื่มกันไปดีดีนะคะ
เหล้าหมดไปสองขวดครึ่งอยู่ในนะที่มาทีหลังเนี่ยเอาเหล้าไปซ่อน
ครูนเรศก็ถามว่าจะเอาเหล้าไปซ่อนทำไมของตัวเองก็ไม่ใช่
นะพอได้ยินคำนี้ปุ๊บของขึ้นเลยค่ะคว้าขวดจะฟาดหัวครู
แต่นายวิชาญเจ้าของบ้านเอามือป้องไว้บอกเฮ้ยหยุดนะ

คราวนี้ตะลุมบอลกันเลยค่ะ ครับ ตุบตับตุบตับกันอยู่กลางวงเล่าเนี่ยค่ะ
ลุงวิชาญก็ต้องไปช่วยกันแยก
นึกว่าจบแล้วนะนึกว่าจบที่ตรงแยกแล้วนะ
ณไม่จบณเดินกลับไปบ้านบ้านที่อยู่ห่างกันร้อยห้าสิบเมตรอะค่ะ
กลับไปเอามีดค่ะแล้วเดินกลับมาที่วงเล่าใหม่
แล้วพุ่งปรีเข้าไปหาครูนเรศเลย
ครูนเรศก็พยายามป้องกันตัวพยายามจะต่อสู้แล้วล่ะ

คนหนึ่งมีอาวุธอีกคนนึงไม่มีอะเนาะ
นายนะก็จ้วงฟันเข้าไปเลยที่ต้นขาของครูนเรศนะคะ
เลือดนี่ไหลนองอาบเลยเพราะว่าต้นขาขวามันมีเส้นเลือดใหญ่อยู่
โอ้โหสำคัญเลยนะตรง เส้นเลือดนี้สำคัญจริง ๆ ค่ะ ลุงวิชาญบอกว่า
ก็เห็นชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาก็เลยเรียกบอกว่าให้พาครูนเรศไปส่งโรงพยาบาลหน่อย

เขาจะเอาขวดตีครูก่อน แล้วตาเขาก็คว้าขวดไว้
แล้วก็ ครูก็ลุกขึ้นต่อยมั้งพอต่อยแล้วก็จับแยกกันไป
บ้านเขาอยู่ในนี้พอจับแยกเสร็จ เขาก็ไปเอามีดกลับมาอีก
แล้วครูเขาก็ถีบถีบหงายท้องไปตรงนี้เนี่ย
พอหงายท้องเสร็จครูก็ค่อมเลยค่อมแย่งมีด
แต่แล้วยายก็ไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้มันแทงกันยังไงไม่เข้า
แต่แต่รู้ว่าคนก่อเหตุมันสะบัดอย่างเงี้ย จะโดนตรงเนี้ย
ปวดปวด เลือดออกเยอะมากเลย

ไม่ได้เหลือบากว่าแรงที่จะเดินไปหานะคะ
คุณแซคก็เลยไปที่บ้านของในนะ
ด้วยก็เจอกับภรรยาของนายนะค่ะก็ถามว่าพี่รู้ไหมเนี่ยว่า
ผัวพี่อะไปแทงครูตายเลยนะภรรยาก็บอกว่าเอาจริงจริงอะ
ผัวพี่เวลาปกติมันเป็นคนดีนะ แต่กินเหล้าเข้าไปเท่านั้นแหละ ครับ
มันกลายเป็นคนละคนไปเลยอะทะเลาะทะเลาะกับพี่ก็บ่อย
ลูกเขยเนี่ยทนพฤติกรรมไม่ไหวแล้วเพราะลูกเขยก็เคยจะโดนแทงมาทีนึงเหมือนกัน
ส่วนเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยตอนแรกพี่ก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ
แต่พอเห็นสามีเดินกลับเข้าบ้านด้วยท่าทีขึงขังเนี่ยรู้เลย
เมาแน่แน่พี่ก็เลยไม่ยุ่งแต่สักพักเห็นเสื้อมีเลือดไหล
เปิดดูรู้ว่ามีบาดแผลถูกของมีคมแทงก็เลยต้องถามถ่ายกันหน่อยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ก็เลยบอกอ้าวบอลไปส่งเขาทีซิที่อ่างทองไปเลย
ไอ้ลูกสาวก็บอกแม่แม่ไม่โทรบอกไม่ต้องโทรไปส่งก่อนเดี๋ยวค่อยนั่นทีหลัง

คือไม่รู้นะเพราะว่าตอนเลิกเสื้อขึ้นมาคือยังเลิกเสื้อไม่หมด
แต่นี่ว่าเห็นเลือดมันทะลักออกมาแล้ว
ตอนที่เขามาเอามีดเนี่ยได้เห็น
ไม่เห็นเพราะว่านั่งอยู่ข้างในแล้วก็คือว่าว่าเขาแล้ว
แล้วก็เราก็เดินกลับเข้าไปข้างในแค่นั้นเอง
บอกรอยเลือดนี่หยดเป็นทางเป็นกองเลยนี่
ไปตามทางแบบนี้ซึ่งแน่นอนเส้นเลือดใหญ่ค่ะ

จนถึงสะพานหน้าวัดพินิษฐธรรมศาล

จนถึงจุดที่ครูจเรศตกลงมาเลือดก็ไปหยุดอยู่ตรงนั้นนะคะ
ตรงนั้นก็คือกองเลือดกองเบอร์เรอเลยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวเราไปที่วัดบ้านแคร์นะคะ
ทางครอบครัวครูนเรศเนี่ยมีการเคลื่อนศพครูนเรศมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้ว
ก็บอกว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ค่ะ
ส่วนในเรื่องทางคดีเนี่ยตำรวจสภ.ป่าโมกก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับนายณะนะคะ
เพราะอยู่ระหว่างการรักษาอาการบาดเจ็บเหมือนกัน
แต่เชิญเจ้าของบ้านก็คือนายวิชาญ
แล้วก็คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งครูนเรศเนี่ย
มาสอบปากคำไว้แล้วเพื่อรวบรวมเป็นหลักฐานประกอบสำนวนดำเนินคดีกับนายณค่ะ